จากเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยแน่นอนนะฮะมีผลกระทบชาวบ้านเขา
รอความช่วยเหลืออยู่นะฮะก็มีหลายคนเข้าไปช่วยแล้ว
รวมทั้งจิตอาสาด้วยนะล่าสุดก็จะมีทั้งด้านของ
คุณก้องก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กเอาข้าว
เอาอาหารไปให้แล้วล่าสุดเสียโป้ครับ
เอาเงินไปแจกคุณผู้ชมสามล้าน
สายเปย์จริงนะ สามล้านอะไปดูบรรยากาศการ
เงินของเสียโป้ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเลยครับ
ตอนนี้ผมผมอยู่จังหวัดเลยจะเข้าตำบลท่าสูบก่อน

เพราะเงินมันเบิกได้ประมาณสามล้านเองตอนนี้
ก็เอาแจกให้แจกทุกอำเภอ

เสียโป้ รับเลยครับเจ้าของ
สร้างบ้านให้ใหม่ให้เลยเป็นไรครับครับครับ
ผม
เห็นนับแบงค์หลายใบอยู่นะ

ที่มาที่ไปของเงินเราไม่ได้ถามนะ
ว่าสามล้านนี่เอามาจากไหนอย่างไรนะฮะ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไปช่วยเหลือประชาชนก็จะเสียโป้นะ
ใจป่าสุดสายเปย์แล้วฮะนะ

ล้านครับแจกให้กับชาวบ้านพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะฮะ
ที่เสียหายจากน้ำท่วมเอาไปซ่อมแซมบ้านแล้วกันนะ
โดยมีชาวบ้านเขาทราบข่าวก็ทยอยเดินทางไปต่อแถวกัน
ให้เงินช่วยเหลือกันไปนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขานับให้คนละเท่าไหร่นะ
เด็กก็เป็นแบงค์ร้อยใช่ไหม ใหญ่อาจจะเป็นแบงค์พันอะนะ อาจจะ
จะได้ค่าขนมเด็กแต่ผู้ใหญ่ด้วยถ้าบ้าน

เห็นอยู่ก็สี่ห้าพันอยู่นะบางคนนะ
ส่วนเงินที่นำไปแจกในครั้งนี้เสียโป้บอกว่า
หลายคนถามเสียทำไมรวยจังอะ

ผมทำธุรกิจมาไม่ได้บอกว่าเป็นธุรกิจอะไรนะก็เป็นเงินส่วนตัวผม
ผมก็ช่วยคนไปอะไรแบบนี้

ก็อนุโมทนาแล้วกัน
อีกคนนึงคือคุณก้องห้วยไร่ครับพร้อมกับภรรยาครับ
คุณเบลก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่บ้านสูบ
ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองเลยเหมือนกันนะฮะไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ทำความสะอาดบ้านเรือนที่เสียหายกันไปจากโครนที่มันทะลักเข้ามาท่วมนะ
รวมทั้งเอาข้าวอาหารน้ำดื่มเครื่องนุ่มห่มที่เปิดรับบริจาค
กับคณะเสียงอีสานที่อุดรไปมอบให้กับพี่น้องที่เดือดร้อน
แล้วก็ควักเงินส่วนตัวโอนบัญชีให้กับชาวบ้านที่ประสบภัย
คุณผู้ชมบ้านละ หนึ่งหมื่น บาท
เนี่ยโอน โอนผ่านแอปอยู่ตอนนี้ โอนเลย เออบ้านละหนึ่งหมื่นบาท
แต่ก็ไม่ได้บอกเราว่าได้ไปกี่บ้านกี่หลังคาเรือน
ก็ดีนะช่วยกันกล้องโอนไว
บัญชีเลขที่ เออ

อ่าแต่ว่า เสียโป้สายเปย์ไง เสียโป้อะไรดี
แต่คุณก้องนี่ย้ำว่าสิ่งที่รับบริจาคไปเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่เงินนะเงินที่เขาบอกเดี๋ยวเขาจัดการเอง
ชาวบ้านกำลังรอหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องลงไป

นะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ต้องทนอยู่กับน้ำแบบนี้อีกสักพักหนึ่งแหละนะฮะ